เอาล่ะมาต่อกันที่กล้องห้วยไร่กันบ้างดีกว่านะคะ
ศิลปินคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างของการทำความดีเลยก็ว่าได้นะคะ

กล้องห้วยไร่มักจะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเสมอ
และล่าสุดนะคะเกิดภัยน้ำท่วมขึ้นนะคะกับพี่น้องของเรา
หนุ่มกล้องก็ไม่รอช้านะคะมีงานบุญที่ไหนหรือใครเดือดร้อนอะไรเนี่ยเจ้าตัวรีบเสนอช่วยเหลือตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น
ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะด้วยการโอนเงินบริจาคช่วยเหลือโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมรวมทั้งยังเป็นลูกยอดกตัญญูคอยดูแลครอบครัวให้สุขสบาย
ที่สำคัญแม้เจ้าตัวจะมีชื่อเสียงด่งดังเงินทองมากมายแค่ไหน

เพราะว่างจากงานร้องเพลงเมื่อไหร่ก็มุ่งตรงกลับบ้านเกิด
จับเสียมจับจอดทำไร่ทำนาใช้ชีวิตแบบพอเพียงทันที
เพื่อเป็นการยืนยันว่าลงมือทำจริงไม่ได้สร้างภาพ
เรามีภาพจากเฟซบุ๊คส่วนตัวของนักร้องหนุ่ม
ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพกา รันตีจากเฟซบุ๊คของเขาเองเลยนะคะนั่นไง
โดยนักร้องหนุ่มเคยให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐ

มีในหลวงราชการที่เก้าเป็นต้นแบบ

ในการดำเนินชีวิตตลอดมานั่นเองค่ะ

แต่ก็อย่าไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำลายคนอื่น

แต่ไม่เคยแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ท่านเป็นพระราชา
ที่มีอำนาจวาสนามีเงินทองล้นกาย

เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ

เขาเคยกังวลว่าการออกมาทำความดีเนี่ย

ถือว่าเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่ดีสู่สายตาประชาชน

นั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ทำงานแบบพอเพียงเหมือนกันนะ

เพราะอะไรรู้ไหมที่ไปกับต่างจังหวัดสกลนครบ้านเกิดของเขา

ไม่ร่วมเฟรมไปด้วย เปิดตัวไป
แน่นอนว่าไปไหนไปกันอย่างแน่นอน
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการไปทำสิ่งดี